ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าที่ชาวพม่าสองคนถูกจับนะฮะ
ในฐานการขนเงิน สิบหก ล้านกว่าบาทเข้ามาในประเทศไทย
บอกว่าเป็นเงินของในจ้าง
ซึ่งเป็นเสียเจ้าของปั๊มน้ำมันเพราะว่าเขาไม่สามารถโอนเงินที่ฝั่งประเทศเขาได้
ก็ต้องขนเข้ามาแล้วก็เอาไปจ่ายให้กับปรทเป็นเรื่องของค่าน้ำมันนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยสารอนุญาตให้ฝากขังแล้วนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่สารอาญารัชดาพิเศษครับ
นายอนัญชัยชายเดชทนายความพร้อมด้วยนายกริจอึ้งภัยทูลสถิต
เป็นประธานสภาธุรกิจไทยพม่าครับเดินทางไปที่ศาลเพื่อไปเยี่ยมแล้วก็ยื่นขอประกันตัว
แตะป่ายอู่อายุสามสิบปีซึ่งเป็นคนขับรถแล้วก็นางสาวมิโชอายุยี่สิบสี่ปี
ทั้งสองคนเป็นชาวพม่าเป็นเลขาส่วนตัวของนายจ่อเฮงครับ
นักธุรกิจค้าน้ำมันชาวพม่าที่ถูกตำรวจทางหลวงจับกลุ่มได้
วันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาจากการขนเงินสด สิบหกล้านห้าแสนบาทเข้าประเทศไทย
ผ่านทางที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยอ้างว่าขนมาเพื่อโอนต่อให้กับปรท.
ในการจ่ายค่าน้ำมันเนื่องจากว่าธนาคารที่พม่าปิดจากการระบาดของโควิด สิบเก้า
นายอนัญชัยบอกว่าตำรวจทางหลวงเข้าไปจับกลุ่มก็ทำให้เกิดประเด็นว่าเป็นการกระทำโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
แต่ว่าเรื่องนี้ต้องแยกออกเป็นประเด็นเรื่องของการนำเงินเข้ามาโดยไม่ผ่านสุรกากรผิดกฎหมาย
มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทนะต้องไปดูด้วยว่ากระบวนการทางกฎหมายมีปัญหาหรือเปล่านะฮะ
ส่วนเรื่องของการทำหน้าที่ของตำรวจทางหลวงก็ทำตามหน้าที่หรือเปล่า
โดยเฉพาะพอจับแล้วเนี่ยส่งต่อไปที่สพแม่สอดทันที
แต่ตำรวจทางหลวงไม่ยอมส่งต่อเอาไปกักไว้ที่ตู้ยามตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงเที่ยงคืน
แล้วก็ส่งเข้ากองปราบเพื่อทำอะไรก็ไม่ทราบมีการต่อรองกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ซึ่งจะมีการไปยื่นเรื่องต่อปปชเอาผิดตำรวจทางหลวงชุดจับกลุ่ม สี่ถึงห้า นาย
ในฐานความผิดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบต่อไป ช่วงสายวันเดียวกันครับ
นักงานสอบสวนกองปราบได้คุมตัวนายแตะป่ายอู่แล้วก็นางสาวมิโชนะครับ
ในข้อหารักลอบการขนเงินเข้ามาที่ราชอาณาจักรไทยนะนำตัวไปยื่นคำร้องฝากขังต่อศาลเป็นครั้งแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน
ตั้งแต่ เก้าถึงยี่สิบ เมษายนเนื่องจากว่าต้องสอบปากคำอีก หก ปากด้วยกัน
ในชั้นสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนรับสารภาพข้อกล่าวหาลักลอบนำเงินตราเข้าประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎกระทรวงการคลัง
เรื่องข้อกำหนดเกี่ยวกับการให้บุคคลแจ้งรายการเกี่ยวกับการนำเงินเข้าเกินกว่า สี่แสนห้าหมื่น บาทเข้ามาในประเทศไทย
ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนขอคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากว่าคดีนี้มีอัตราโทษสูงถ้าเกิดว่าปล่อยตัวไปเนี่ยเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
ล่าสุดศาลก็พิจารณาคำร้องแล้วก็อนุญาตให้ฝากขังผู้ต้องหาได้ผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วันนะครับ